คุณผู้ชมคะมีเหตุทะเลาวิวาสจนทำให้มีคนเจ็บสองคน
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเหตุการณ์ที่สมุทรปราการค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหน้าปากซอยเพชรหึงห้าที่อำเภอพระประแดงค่ะ
นี่ภาพนี้นะคะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มสิบพฤษภาคม
ทะเลาะกันค่ะเจ็บไปสองอืมนายสุริยะสมใจอายุสามสิบสามปี
จอดรถหน้าร้านยางหายเข้าไปด้านในพร้อมลูกชายสิบขวบ
สักพักหนึ่งมีความเคลื่อนไหวหน้าร้านก็คือเด็กวิ่งออกมาตามมาด้วยผู้หญิง
นายสุภานุฟักเชื่อมอายุสี่สิบเอ็ดใส่กางเกงยีนขาสั้นสีน้ำเงินเดินออกมา
แล้วก็วิ่งไปตามถนนนะคะครับคือผู้ก่อเหตุอะถือไม้
เดินตามหลังจนพ้นมุมกล้องไปแล้วก็เดินวกกลับไปในร้านยาง
คือนายสุริยะเข้าไปทำร้ายร่างกายนายจิรวัตรเหมาะสมานอายุ
ซึ่งเป็นช่างยางจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เดินมาขึ้นรถกระบะ

ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะลงจากรถแล้วก็ไปทำร้ายนะฮะ
คนเจ็บนี่วิ่งหนีอีกครั้งหนึ่งไม่นานคนก่อเหตุก็กลับมาขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
นี่นะฮะชาวบ้านในพื้นที่ตอนนั้นก็แจ้งกู้ชีพนะฮะให้มาช่วยเหลือคนเจ็บนะฮะเจ็บสองคนนะครับ
เราลงพื้นที่ไปนะครับวันนี้พบความเสียหายที่หลังร้าน มีพวกหยดเลือดนะคราบเลือดอยู่ที่ร้านนะครับ
นายสุภานุ ตอนหลังเนี่ยที่ทราบคือเจ้าของร้านนะเจ้าของร้านยางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะครับถูกทำร้ายด้วยมีดขวดเบียร์แล้วก็ไม้จนบาดเจ็บ
จากการสอบถามเนี่ยทราบว่านายสุริยะนี่เป็นอดีตสามีของผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปนะฮะ
ก็คือนางสาวสาธิวิมลนะครับ
นายสุริยะเนี่ยไม่พอใจที่เห็นอดีตภรรยาไปนั่งกินข้าวกับนายสุภานุ
หลังจากตัวเองขับรถไปส่งลูกแล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คนก่อเหตุถามใคร ถามคนเจ็บใช่ไหม ที่ ใช่ค่ะ ใช่คนก่อเหตุถามคนเจ็บ
เป็นแฟนใหม่เรา อ่าแล้วไงต่อ ใช่ค่ะ แล้วเขาถามว่าเอ้ยทำไมไม่ออกจากตรงนี้ไป แล้วเขาก็ตบตบเลยค่ะ ทำร้ายร่างกายเลย คนคนคนคนเจ็บเนี่ย ไม่ได้พูด ทำร้ายร่างกายเลย
ไม่ได้สู้เลยค่ะแล้วทีนี้พอพอพอเสร็จปุ๊บพี่ผู้ชายก็บอกออกไปซะแค่นี้แล้วเขาก็เอาขวดเบียร์ฟาดเลยเขาก็มือป้องแขนก็หักเลยค่ะเบียร์ฟาดเสร็จก็ เขาก็หามีดอะค่ะเหมือนหาอุปกรณ์ ใช่หาอาวุธมันมีมีดเล็กๆอะค่ะเหมือนมีดพับอะ เขาก็เอาขึ้นมาแล้วเขาก็พยายามจ้วงแทงพี่คนนี้เขาก็คือหาหาอาวุธ หลบอะค่ะไม่ได้สู้ไม่ได้ต่อ คือแฟนเราพยายามหลบ
เหตุการณ์นี้ท้องที่สพพระประแดงนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำทางคนเจ็บนะฮะ
แล้วก็ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ